เป็นต้นไปใครอยู่แถวแยกสะพานควายเมื่อวานมั่ง

ค่ะ นะครับแยกสะพานควายรถติดจะตายรถเยอะจะตาย
แต่ย้อนสอนกันมาแบบนี้มันมีเหตุการณ์อะไรล่ะคุณผู้ชม
ม ทำอะไรอะ
มันบ้ามันตะโกนบอกว่ามีตำรวจตามมันมาตั้งแต่ดอนเมืองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันร้อนไง

ก็ดักหน้าใช่ไหมล่ะ ตำรวจดักหน้าใช่ไหม ดักหน้ากลับรถ เออ ค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมครับเขาระทึกกันทั้งสะพานควาย

นี่แหละคือพยายามจะย้อนสอนตำรวจดักหน้าตำรวจก็ไม่กล้าใช้ความรุนแรง
เพราะอะไรเพราะอะไรในรถมีผู้หญิงในรถมีเด็กเก้าเดือน

เออแต่ว่าก็คือพ่อแม่ลูกกันนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
รถกระบะสี่ประตูอีซูซูสีดำทะเบียนโคราช
ขับมาจากฝั่งผลโยธินขาออกมุ่งหน้าตอนแรก

แต่พอผ่านตู้จราจรแยกกำแพงเพชรนะครับหยุดรถ

แล้วถอยหลังย้อนสอนกลับไปครับคุณผู้ชมครับ
่งหน้าไปแยกสะพานควายนะครับ
ตำรวจสอนอบางซื่อเนี่ยท้องที่บางซื่อเนี่ย
ขับรถตามขับรถตามแล้ววิทยุขอกำลังเสริม
ท่าทางจะไม่ชอบมาพากลแล้ว
พอถึงแยกสะพานควายตำรวจพยายามเข้าเจรจาลงจากรถมา

แต่ผู้ต้องสงสัยก็พยายามจะขับหนี

เมียกับลูกเก้าขวบอยู่ในรถใช่ไหม
เมียตะโกนบอกว่าไงรู้ไหม ว่าไงพี่

ผัวฉันเมายาบ้าแต่ไม่มีอาวุธนะคุณตำรวจ
เมียพูดแบบนี้นะย้ำก่อนนะว่าเมียพูดแบบนี้

เมียบอกแล้วเนี่ยเมายาบ้าแล้วหลอน
คิดว่าคนมาตามฆ่านะครับ

ตำรวจบอกว่า ไม่ได้แล้วต้องชาร์จแล้ว
อย่าตายอย่าตาย
เราเห็นนะครับเวลาตำรวจชาร์จยาบ้าเนี่ย ครับ
ขนาดชาร์จกันตัวต่อตัวเนี่ยยังชาร์จยากจะตายใช่ไหม
ที่เอาไม้งามกดกดนี่อยู่ในรถอะ
โอ้โหมันก็ชาร์จยากนี่แหละครับกว่าจะเอาออกมาคุณผู้ชมนะครับ
พอช่วยผู้หญิงกับเด็กเก้าเดือนนะ